คมออนไลน์แชร์คลิปเตือนภัยเหตุการณ์นาทีชีวิต
ช่วงนี้ต้องเอาเรื่องของอุบัติเหตุมาบอกต่อ

ช่วงใกล้เดินทางแบบนี้เตือนใจเตือนภัยกันหน่อยครับ
นาทีชีวิตที่บอกเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาขับฝ่ากลุ่มเด็กนักเรียน
ที่กำลังข้ามทางม้าลายอยู่
ต้องบอกว่าเด็กข้ามทางที่ถูกต้องนะ

บทสรุปเป็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้

แต่ทำไมมีมอเตอร์ไซค์แหกมาอยู่คันเดียวเลย

เนี่ยสองฝั่งยังเดินไม่ถึงกัน

คือมีคนนึงเขาบอกว่านี่เป็นนาทีชีวิตของน้อง
เฉียดความเป็นความตายแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย
ถ้าน้องก้าวออกมาอีกก้าวเดียว

น้องเขากระป๋องกระเป๋าหล่นเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็จุดที่เกิดเหตุนะ
โอ้โหอยู่ใกล้กับชุมชนมากเลย
เป็นบริเวณสามแยกสัญญาณจราจร
หน้าบริษัทไทยสมุทรประกันภัยถนนกาญจนวิถีนะคะ
อยู่ห่างจากหน้าโรงเรียนเทพมิตรศึกษา
ที่จังหวัดสุราธานีเนี่ย

เราเป็นคนใช้รถใช้ถนนจะรู้

แล้วเมื่อกี้คือเขาขับเร็วกว่าคันอื่นด้วยนะ

แต่คันนั้นไม่เหลียวไม่มองดูสิคุณ

ไม่สนใจใยดีใครสักคน

คือคนที่ข้ามถนนด้วยกันไปช่วยพยุงน้อง

ทั้งที่คุณผู้ชมเห็นกรวยสีส้ม

คือเป็นการแจ้งเตือนให้รถที่ขับผ่านตรงนี้เนี่ย

แล้วก็หยุดให้คนข้ามถนนก่อน
แต่ก็ไม่รู้ว่าวัยรุ่นที่
เสื้อยืดสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มา

สุดท้ายก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทนิพนธ์ชาตรี
รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราธานีเนี่ย

เบื้องต้นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ถือว่ามีความผิดตามพรบจราจรทางบก

โดยเฉพาะบริเวณหน้าสถานศึกษาเอ่ย

คนที่ขับขี่รถจะต้องชะลอความเร็ว
แล้วก็จะต้องหยุดรถให้คนข้ามไปก่อน

ว่าให้เพิ่มความระมัดระวังทั้งสองฝ่ายเลย
คนข้ามก็ควรข้ามในจุดที่เขาให้ข้าม
ไม่ว่าจะเป็นสะพานลอยเอ่ยทางม้าลายเอ่ย
ส่วนคนที่ขับรถผ่านเขตที่มีชุมชน

ต้องชะลอความเร็วแล้วก็หยุดให้คนข้ามก่อน
เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียต่างนะคะ
คือเราเห็นภาพแบบนี้ห่วงลูกห่วงหลานนะ
แม้ว่าจะมีคนอยู่จำนวนมากข้ามถนนแบบนี้ก็ไม่ปลอดภัย
ข้ามกันเยอะฟังเสียงตำรวจหน่อยนะ ค่ะ

ลักษณะความเร็วประมาณเนี้ยแล้วคนเดินอย่างเงี้ยคนสามารถเสียชีวิตได้เสียชีวิตได้แล้วก็บางครั้งผมก็ไปดูอุบัติเหตุมันก็เป็นเคสเล็กๆเองรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวคนรถยนต์เฉี่ยวคนเราก็คิดว่าไม่
เป็นอะไรแต่สุดท้ายหลายครั้งที่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ขอให้ระมัดระวังอยากให้ช่วยกันดูแลนะครับ
แล้วที่สำคัญไม่เห็นจะสนใจใยดี

นะครับก็เตือนภัยกันบนท้องถนนนะครับ